คุณผู้ชมคะชวนคุณผู้ชมคุยเรื่องของโครงการตู้ปันสุกกันหน่อย
กิจกรรมดีที่ตอนนี้เชื่อว่าได้เห็นตู้เหล่านี้วางอยู่ในหลายจุดทั่วประเทศนะคะ
ก็อาจจะเรียกชื่อแตกต่างกันไปตู้แบ่งปันน้ำใจตู้ปันน้ำใจ
แต่แนวคิดเดียวกันก็คือมีตู้คล้ายตู้กับข้าวไปวางเอาไว้
แล้วก็จะมีข้าวสารอาหารแห้งไปวางไว้เพื่อให้คนที่เขาเดือดร้อนมาหยิบไป
คือณตอนนี้กลายเป็นว่าตู้เหล่านี้บางส่วนนะ
คนที่นำตู้ไปวางเขาบอกว่าเริ่มจะไม่มีความสุขแล้ว
อยากจะแบ่งปันความสุขให้ทั่วถึงแต่ความสุขมันอาจจะไปไม่ถึงค่ะ
เขาบอกว่าตั้งตู้เอาไว้ตอนแรกก็ดีหรอกมีคนมาทยอยหยิบกันไปพอกินพอใช้
บางคนก็เขียนในสมุดขอบคุณเอาไว้ด้วยเขาก็ชื่นใจนะ
แต่ไปไปมามากลายเป็นว่ามีคนขับรถมามาโกยของของเขาไปหมดตู้เลย
แล้วที่แย่ที่สุดก็คือในวันที่ของหมดฝนตกวันนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ครับ
คือคนที่โพสต์นะเขาคือเขาวางตู้ไว้ที่หน้าบ้านแบบนี้
วันนั้นน่ะปิดด้วยใช่ฝนตกของหมดเลยตัดสินใจเก็บตู้เข้าบ้าน
แต่ปรากฏว่ามีกลุ่มคนมากดออดหน้าบ้านตะโกนถามว่าจะเอาตู้ออกมาเมื่อไหร่

บางคนถึงกับด่าเลยค่ะ

ติดป้ายไว้ทำไมติดป้ายไว้แบบนี้เก็บตู้ไปทำไม
แล้วพฤติกรรมทั้งหมดมีภาพจากกล้องวงจรปิด
บันทึกภาพเอาไว้ได้แบบนี้ค่ะเพราะว่าเจ้าของบ้าน
เขาติดกล้องวงจรปิดเอาไว้หน้าบ้านคือตู้นี้เจ้าของบ้าน
เอามาวางไว้เองนะคะแต่เจ้าของบ้านบอกว่า
เหนือจากเจ้าของบ้านที่เอาข่าวสารอาหารแห้งมาใส่ตู้
ก็มีคนใจดีที่เขามีกำลังช่วยเหลือเอาของมาใส่ตู้มาเติมในตู้ด้วยนะ
นี่ไงอันนี้จะเห็นว่าตู้เนี่ยหายไปแล้วเห็นไหม
ก็ไปตะโกนต่อว่าเขาจากหน้ารั้วหน้าบ้านนะคะ
ปกติตู้ตั้งตรงนี้พอฝนตกเอาเข้าไปเมื่อกี้มีคนมาตะโกนว่าเลย
ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปนะคะแถวแถวสามเศษ
ได้คุยกับคุณฉัดฤดีเจ้าของตู้ปันสุกเธอบอกว่าเห็นหลายคนทำเป็นแนวคิดที่ดี
ตัวเธอก็พอมีกินพอจะแบ่งปันให้กับคนไม่มี
ก็ชื่นชมคนที่มาหยิบไปแบบพอกินพอใช้
แล้วก็ดีใจที่มีคนอื่นช่วยเติมของให้ด้วย
วันเกิดเหตุที่มันมีปัญหาค่ะแม่บ้านโทรศัพท์ไปบอก
บอกว่ามีกลุ่มคนกลุ่มนึงนั่งรถซาเล้งมามากดกริ่งหน้าบ้าน
มีคนแก่มีคนพิการ บางคนมาถึงแล้วถามว่า ไม่มีอะไรให้เลยเหรอ
อุตส่าห์มาตั้งไกลอยากได้อะไรที่มันคุ้มค่ารถหน่อยโอ้โห
บอกว่าด้วยความที่เธอเองไม่อยู่บ้านนะคะ
ก็เลยอะงั้นบอกแม่บ้านเก็บป้ายไปก่อน
เก็บป้ายตู้ปันสุกเข้าบ้านไปก่อนเพราะว่าของไม่มีฝนตกด้วย
กลายเป็นว่าแม่บ้านถูกคนตะโกนโวยวายต่อว่าใส่
ก็รู้สึกว่าตอนนี้กลายเป็นกังวลใจเรื่องของความปลอดภัยแล้วค่ะ
ว่าจะปลอดภัยไหมเนี่ยเธอก็เลยบอกว่าอยากจะให้ทุกคนเข้าใจเธอหน่อย
ตัวเธอเองเนี่ยก็ช่วยเท่าที่จะช่วยได้เพราะเธอก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไร
ของที่นำมาวางที่ตู้ปันสุกที่วางไว้หน้าบ้านเธอก็วางเท่าที่กำลังเธอมีอะค่ะ
แต่กลายเป็นว่าพอมีปัญหาแบบนี้เธอก็แอบถอดใจเหมือนกัน
ตู้ยังไม่ได้วางเลยขนาดตู้ยังไม่ได้วางใช่เราก็เลยเราก็เลยบอกว่าก็บอกเขาไปว่าเอาไปออกไปเอาป้ายออกไปเอาป้ายเก็บก่อน
บอกให้เก็บป้ายแค่นั้นค่ะเขาก็ตะโกนใส่แม่บ้านบอกว่าไม่มีแล้วจะวางตู้ทำไมเว้ยอย่างเงี้ย
คือ คนมองว่าเราแบบว่าโอยเวอร์พูดแค่นี้แล้วแบบ โลกสวยอะไรอย่างนี้ไม่ใช่อันนี้มันบ้าน
บ้านที่มีเด็กเป็นครอบครัวค่ะแล้วการที่เขามาเกาะหรือว่ามองเข้ามากลัวแล้วแล้วการใช้วาจาไม่สุภาพอีกเนี่ยค่ะมันน่ากลัวกว่านั้นอีก
เราก็รู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยไม่ถึงกับว่าเขาจะมาทำอะไรเราหรอกแต่เรารู้สึกว่ามันเริ่มมีความไม่มั่นคงอะไม่เนาะแล้วเราก็อยู่ที่ที่เดิมของเราอยู่อย่างเงี้ย
อยากให้จริงๆอยากให้จริงๆอยากอยากให้เขาได้รับไปเพียงแต่ว่ามาในเวลาที่มันจังหวะมันไม่ถูกอะแต่ตอนนี้ค่ะก็เลยเป็นเป็นจุดชัดเจนที่บอกตัวเองแล้วว่าไม่เอาแล้วไม่เติมแล้วเมื่อวานยังคิดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเติมให้นะขอโทษทีเดี๋ยวเติมให้ตอนนี้คือไม่เอาแล้วอะเดี๋ยวเจออีกก็เลยก็เลยว่าของที่มีอะค่ะมีเพื่อนโอนเงินมาให้อีกที่จะซื้ออีกเนี้ยก็ทำจะทำตามเจตนารมณ์ของเพื่อนด้วยที่ให้เงิน
จะไปเติมตู้ที่หน้าโรงเรียนเสนาธิการทหารบก อืม ก็เลยไม่กล้าวางตู้เอาไว้หน้าบ้านแล้ว ก็จะไป วางในจุดที่มีเจ้าหน้าที่คอยดูแล อะไรแบบนี้ อืม เออ เนาะ ครับมันเป็นหน้าบ้านพักเขาเลยไงเขาก็กังวลอะอืม อืมค่ะ ทีมข่าวของเราก็เลยไปที่หน้าโรงเรียนเสนาธิการทหารบกถนนสามเสนนะคะที่คุณพี่เจ้าของบ้านคนนี้บอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปไว้ตรงนั้นดีกว่าเพราะ ว่ามีเจ้าหน้าที่อยู่ ก็มีประชาชนยี่สิบกว่าคนค่ะอย่างที่เห็นในภาพต่อแถวเป็นระเบียบนะคะเ จ้าหน้า ครับ อ่า ครับ ครับ
ทหารคอยอำนวยความสะดวกให้ก็นำของไปเติมเอาไว้ในตู้ตลอดเลยพลตรีดิเรกดีประเสริฐผู้บัญชาการโรงเรียนเสนาธิการทหารบกบอกว่าเริ่มตั้งตู้เอาไว้ตั้งแต่เก้าพฤษภาคมใ ช้งบประมาณส่วนตัวนะคะเริ่มจากงบประมาณ ห้าพันห้าร้อย บาทซื้อตู้มา แล้วก็ซื้อของมา ยินดีนะคะถ้าครับ ใครจะร่วมนำสิ่งของไปฝาก ไปวางเอาไว้เพื่อแจกให้กับพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนเพราะว่าตั้ง

ก็จริงนะคะไม่อยากให้คนส่วนน้อยที่ ไม่พอเพียงกับตัวเองอะโกยข้าวของไปเยอะมันทำให้คนส่วนใหญ่ที่เขาตั้งใจดีมีน้ำใจเขาถอดใจไปแบบนี้
คือความจริงการมีตู้ปันสุกเนี่ยเราแค่รู้หลักการกันแค่นี้ก็พอแค่
ทีมข่าวได้ไปคุยกับคนที่นำสิ่งของไปร่วมบริจาคนะคะนางทิพวรรณศรีขาเป็นชาวนนทบุรี
บอกว่าเดิมทีจะทำเป็นถุงยางชีพไปแจกจ่ายตามสถานที่ต่าง
ล่าสุดก็ไปแจกที่สนามหลวงปัญหาก็เกิดเหมือนกัน
คนก็มารุมรับของบริจาคอะค่ะทีนี้พอเห็นข่าวเรื่องของตู้ปันสุก
ก็เลยคิดว่าเอาของมาใส่ในตู้แบบนี้น่าจะสะดวกกว่า อืม
ที่นี่น่าจะไม่เกิดความวุ่นวายน่าจะไม่มีใครมาขโมย
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ควบคุมน่าจะโอเคกว่าที่อื่นนะคะ
พอดูข่าวเมื่อเช้าเห็นเขาแย่งกันเห็นอะไรอย่างนี้
เราก็รู้สึกไม่สบายใจก็เลยเอามาที่นี่ดีกว่า
ส่วนนางเสาตานค่ะที่ไปหยิบของที่ตู้นะคะ
ในตู้ปันน้ำใจเนี่ยนะคะก็บอกว่าของที่หยิบไปในวันนี้
ก็จะทำให้อิ่มได้อีกมื้อเชื่อว่าตู้ปันสุกตู้ปันน้ำใจ
จะช่วยเหลืออีกหลายชีวิตจริงที่ประสบปัญหาอยู่ในขณะนี้นะคะ
ครับ อืมอ่า คนที่เขาหยิบแต่เพียงพอดีเนี่ยก็มีเยอะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมคะยังมีภาพให้ดูกันต่อค่ะ
เรื่องของโครงการตู้ปันสุกตู้ปันน้ำใจนะคะ
ที่หลายพื้นที่ผู้ให้เขาก็มีความสุข
รับเขาก็มีความสุขจริงแต่บางพื้นที่มันกลายเป็นทุกข์
แล้วกลายเป็นปัญหาค่ะเดี๋ยวให้ไปดูที่นี่ค่ะ
ที่จังหวัดอุบลราชธานีมีการยื้อแย่งของกันในตู้ปันสุกตู้ปันน้ำใจเนี่ยค่ะ
มีคุณลุงพิการเข้ามาทีหลังแล้วก็ตะโกนด่าคนข้างหน้า
โกยของไปแบบไม่ได้โอ้โหเอาไปเยอะเกินอะ
ตะโกนด่าเลยว่าโหเห็นแก่ตัวจังอย่างเงี้ยค่ะไปดูค่ะ อย่างนี้เลยเหรอ โอ้ยตู้พังตายเลยก็เป็นแนวอีแต่คนอุบล
ว่าอย่าง
นี่คือคลิปวิดีโอนะคะที่ผู้ใช้ยูทูปรายหนึ่งถ่ายเอาไว้
ชาวบ้านสามสิบกว่าคนนะคะต่อแถว
เพื่อไปรับข้าวสารอาหารแห้งจากตู้ปันสุก
อยู่ตรงกันข้ามกับวัดศรีอุบลรัตนาราม
ในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีนะคะ
ครับแต่ปัญหามันเกิดอย่างที่เห็นในภาพ
ของในตู้กำลังจะหมดนะคะคนที่รออยู่ท้ายแถวก็กลัวว่าจะไม่ได้
แล้วไปแย่งของอะ จนมันชุนละมุนอย่างนี้
แล้วก็มีชายพิการสูงอายุคนนึงนะคะ
ถูกแซงคิวเฉยเลย จนแบบทนไม่ไหวอะ
ต้องตะโกนด่าคนที่แซงคิวแล้วก็ไปแย่งของ
ถึงขั้นต้องแบบใช้คำว่าพวกเห็นแก่ตัวค่ะ
มีด่านบอกด้วยอุบลราชธานีโพสต์ภาพค่ะ
มีพ่อกับลูกชายอีกสามคนขี่รถจักรยานยนต์กันมาสองคัน
เอาถุงพลาสติกไปด้วยเอาตะกร้าใบใหญ่ไปด้วย
แล้วโกยของในตู้ใส่ถุงใส่ตะกร้าไปเกือบหมดเลยอะ
โอ้โห เขาถึงขั้นตัดสินใจไปถามเลยนะ
ถามคนที่เป็นพ่อ พอเดินไปถามปุ๊บเขาขี่รถหนีออกไปเลยอะค่ะส่วนตัวลูกอะบอกว่า
คนอื่นเอาเยอะกว่าผมอีก อ๋อบอกว่าอย่างนี้เลย
คำตอบแบบนี้มันทำให้คนวิจารณ์กันหนักมากเลยนะคะ
ว่ายกเลิกแบบไม่อยากให้คนต้องยกเลิกโครงการดีดีแบบนี้
เพราะคนไม่กี่คนที่ไม่มีน้ำใจอืม
พิศนุโลกนะครับทุกผู้ชมครับมีผู้ที่ส่งคลิปวิดีโอ
ที่มีผู้ที่เขาเดือดร้อนไปหยิบของในตู้นะฮะ
ที่นั่นเขาใช้ชื่อว่าตู้ปันน้ำใจนะอยู่ที่หน้าสพเมืองพิศนุโลก
อ่ามีคนไปเอาเยอะเลยนะฮะอ่าบางรายเนี่ย
ถึงขั้นที่เขาบอกไม่รอเลยฮะไม่รอให้ผู้ใจบุญเอาของมาใส่ตู้เลยนะ
คือใส่ยังไม่ทันเสร็จอะก็มาหยิบเลยอะอืม
บางคนเนี่ยวนหยิบสามรอบสี่รอบนะเอาทีนึงเนี่ยสามชิ้นสี่ชิ้น
แย่ไปกว่านั้นก็คือมีภาพที่บางคนเอาถุงผ้า
โกยของจนแบบแทบล้นถุงค่ะนะฮะ
แล้วไปที่หน้ารถจักรยานยนต์ของตัวเองเนี่ยก็มีของจากที่อื่นมาแล้วอีก
แต่ว่าบางคนที่เขาเข้าคิวต่อแถวกันอย่างดีอันนี้ก็มี ค่ะ
เห็นไหมเหมือนหนูน้อยคนเมื่อสักครู่นี้ก็หยิบเฉพาะสิ่งที่เออ
ต้องการเท่านั้นนะครับอ่าก็ต้องเขียนป้ายกำหนดนะฮะ
ตรงจุดนี้เจ้าหน้าที่ต้องมาเขียนป้ายว่า
ให้ได้แค่คนละไม่เกินสองชิ้น นี่นะฮะหน้าสภ.เมืองพิศนุโลก
ส่วนตู้ปันสุขหน้ามูลนิธิชัยนาฏการกุศล บนถนนพรมประเสริฐที่จังหวัดชัยนาทนะครับ
เจ้าหน้าที่มูลนิธิได้พาผู้สื่อข่าวไปดูสิ่งของในตู้ที่เหลือเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะฮะ
ทั้งที่มีคนใจบุญเนี่ยเอามาใส่ไว้แบบจนเต็มตลอดนะครับ
เนื่องจากมีคนบางกลุ่มเอาถุงพลาสติกขนาดใหญ่มากวาดเอาของในตู้ไปเหมือนกัน ค่ะ
เอาไปทีนึงโอ้โหแทบหมดตู้นะครับทำให้ต้องย้ายตู้จากมุมทางเข้า
ไปไว้อีกด้านหนึ่งแล้วนะให้อยู่ในสายตาของเจ้าหน้าที่
จะได้คอยตักเตือนห้ามปรามเวลาที่มีคนที่แบบมาโกยเยอะ
แล้วไม่เหลือแบ่งปันให้กับคนอื่นบ้าง ค่ะ ส่วนที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
มีผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ใช้ชื่อว่าชื่อเฟซบุ๊คเขาน่ารักมากนะคะ ครับ
ดามจักรวาลหมื่นล้านรวยไม่หยุดยั้ง อันนี้ชื่อเฟซบุ๊ก
ชื่อเฟซบุ๊กน่ารักมากแล้วก็โพสต์ภาพน่ารักนี้ค่ะ
คุณยายไปหยิบของในตู้ปันน้ำใจแล้วคุณยายหยิบเสร็จ
ยกมือไหว้แล้วไหว้แบบไหว้ย่อเลยนะคะ เห็นภาพนี้แล้วเรายิ้มตามเนาะ
นี่ ทำให้เรามีกำลังใจที่จะทำกิจกรรมดีกันแบบนี้นะคะ
แล้วคุณยายเอาไปแค่เนี่ยแค่พอคุณยายแค่นั้นเองอะใช่ไม่ได้โกยอะไรไปเลยฮะ
ใช่เท่าที่ พออิ่มอะอืม จริงค่ะ น่ารักจริงจริง ครับ
ส่วนล่าสุดค่ะมีเพจ เฟซบุ๊ก มีน้ำยาบุฟเฟ่ข้าวแกงและขนมจีนห้าสิบแปดบาท ครับ
แล้วเขาก็โพสต์ภาพเอาไว้ใช้คำว่าเฮ้อทัวร์ลงสองนาทีหมดตู้
แล้วแต่ละคนก็มีของกันอยู่แล้ว ดูตะกร้าหน้ารถของแต่ละคนที่มาจอดสิ ครับ
ของเต็มตะกร้า บางคนเนี่ยวนมาสองรอบสามรอบมาโกยมาโกยมาโกย
เขาก็เลยโพสต์ข้อความว่าเรายังไงดีเราควรทำต่อหรือเราควรหยุด
กลายเป็นว่าถ้าตั้งตู้เอาไว้แบบนี้แล้วคนที่เห็นแก่ตัวมาโกยของไปแบบนี้
คนที่เขาเดือดร้อนจริงเขาจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะ
เพราะว่ามีคนโลภที่มาทำนิสัยแบบนี้ค่ะ ครับนี่ฮะ คือบางคนเนี่ยเขาก็ตั้งใจให้อะ
บางทีเขาให้ไปเขาก็ไม่ได้คิดมากหรอกว่าจะต้องไปให้ใครใครจะได้อะไรไป
เขาถือว่าให้เขาก็พอใจแล้วใช่แต่สิ่งที่กำลังคุยกันอยู่แล้วเป็นห่วง
ช่วงเวลานี้ก็คือคนที่เดือดร้อนแล้วเขาเดือดร้อนจริงเนี่ยเขาจะได้ไม่ถึง
เพราะมีบางคนที่เห็นแก่ตัวที่เดือดร้อนเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่ามาเอาไปหมดเลยนะฮะ